คุณผู้ชมฮะมีศพของทารกแรกคลอดเลยนะ
ไปถูกทิ้งอยู่บนหลังคาบ้าน
คาดว่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมง

พอตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ

แล้วไปเข้าห้องน้ำแล้วลูก

เหตุการณ์เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งบนถนนเทพารักษ์
ตำบลบางเมืองใหม่อำเภอเมืองสมุทรปราการ
ที่เกิดเหตุเป็นทาวน์ฮาวส์สองชั้นนะครับ
บริเวณหลังคาของครัวบ้านเลขที่ แปดสิบห้าทับเก้าเก้า
มีศพทารกเพศหญิงสภาพสมบูรณ์ใกล้คลอด

ตรวจสอบไม่พบบาดแผลคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมง
ตรวจสอบบริเวณผนังนอกบ้าน
ซึ่งติดกับช่องประตูระบายอากาศห้องน้ำชั้นสองเนี่ย
คราบเลือดจำนวนมากครับ

เป็นศพที่ถูกหย่อนผ่านประตูมา

แล้วมาหล่นบนหลังคาครัว
นอกจากนี้นะครับบนตะแกรงท่อน้ำทิ้งนะครับ

มีกันไกลสีแดงวางอยู่

จากนั้นก็นำศพส่งสถาบันจักรีนรึบดิน
พันธบรวจเอกเติมรัฐจินดาวัฒน์
ท่านผู้กำกับการสพเมืองสมุทรปราการระบุบอกว่า
หลังเกิดเหตุก็นำตัวนางสาวบีอายุยี่สิบสามปี
ไปสอบสวนนะครับที่สพเมืองสมุทรปราการ
เรื่องต้นนางสาวบีให้การแบบนี้บอกว่า

หนูก็คบกับแฟนนุ่มมาสักระยะหนึ่ง
แล้วก็มีการมั่นกันแล้วย้ายตามไปอยู่ที่จังหวัดชุมพร
กระทั่งเนี่ยกลับมาเยี่ยมแม่ที่บ้านหลังนี้นะครับ
แต่ช่วงที่คบหากันกับแฟนเนี่ย
หนูไม่เคยรู้เลยว่าหนูตั้งคัน

ประมาณตีสามเมื่อคืนนอนหลับอยู่

ทารกไหลออกมาจากช่องคลอด
แล้วก็ไม่อยากให้แม่อับอายด้วย
ใช้กันไกลตัดสายลก
แล้วก็หย่อนทารกทิ้งออกไปนอกหน้าต่าง
เหรอโอ้นะฮะเธอใจเด็ดมาก
โดยไม่ได้แจ้งให้ใครทราบกระทั่งมีเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับ
เห็นซากทารกบนหลังคาก็เลยเป็นเรื่องขึ้นมา

แล้วก็ส่งตัวนางสาวบีไปตรวจร่างกายเพราะว่าเธอคลอดเองแบบนี้นะฮะ
อันตรายนะครับแล้วก็ร่างกายอ่อนเพลียด้วย
แล้วก็จะเอาตัวมาสอบสวนและดำเนินคดีต่อไปครับ